ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักเพื่อนสนิทที่มองตารู้ใจ

จะพบรักกับคนอ่อนวัยกว่านักศึกษาฝึกงานน้องรหัส
แต่ตรวจสอบให้ดีว่าเขาว่างจริง
สุขภาพทางเดินหายใจติดขัด
โรคภัยรุมเร้าแต่ไม่รุนแรง เป็นหวัดคัดจมูก หายใจไม่สะดวก
สายตามีปัญหาระวังสิ่งของหล่นใส่ศีรษะ

ที่คาดว่าจะได้ก็คลาดเคลื่อนล่าช้าไม่เต็มจำนวน
รายได้ไม่พอรายจ่ายลูกหนี้หายไม่มาตามกำหนด
การงานจะได้ลูกจ้างบริวารที่ขยันมาช่วยงาน

คนที่มองหางานใหม่จะได้งานมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน
แม้ไม่พอใจแต่อย่าได้ปฏิเสธ
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์